สนับสนุนโดยสมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้น
หอมนานหอม Smart Active Fresh สวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ ไข่ สด สวัสดีครับ ข่าว ใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ

ช่วงนี้ต้องแบบว่านิดนึงไงบอกว่าอะไร
หมอดูอุ๋มอิ๋มดูใช่ไหม คุณระวังนะสามเดือนสุดท้ายนี่คุณจะมีเรื่องมีราวนะ ดูว่า

ไม่มีนะ เออนะ

ให้ระวังเลยให้ระวังนะ

หมุนตัวก่อนค่ะ หมดเลยโฆษณาเลย หมุนนิดนึง นี่
พรีเซนเตอร์นางเป็นพรีเซนเตอร์ไง

ไม่ เขาชื่อบ่าวเท่าเขาไม่ชื่อบ่าวไข่ บ่าว

พี่บ่าวเท่าต้องใช้นะคะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย
วันนี้ก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับด้วยแบบเทคนิคง่ายเลยค่ะ

ที่ต้องบอกว่าตากผ้าในที่ร่ม
แล้วแบบว่ามันไม่ได้โดนแดดถูกต้องไหมคะ

อันนี้ต้องบอกเลยบอกว่าคุณหมดกังวลเรื่องของกลิ่นอับไปได้เลยค่ะ
เพิ่มความหอมสดชื่นทำให้เหมือนสวมเสื้อใหม่ตลอดทั้งวันเลยคุณ
กลิ่นหอมแล้วก็แบบว่าสดชื่นมากเลยนะคะ
พร้อมกับเทคโนโลยีใหม่แห่งการดูแลผ้าที่ตอบโจทย์ทุกปัญหาเหมาะกับทุกฤดูกาลด้วย
มันจะเพิ่มความหอมสดชื่นทำให้เหมือนสวมสวมเสื้อใหม่ตลอดทั้งวัน
ไม่รู้ประหยัดเวลา มันจะประหยัดเวลาคุณ อ่าถูกต้อง
ราคาปกตินี่หกสิบห้าบาทคุณหนุ่มราคาหกสิบห้าบาทตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งนะครับ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงยี่สิบสามกันยาถึงหกตุลาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสามใครสนใจสามารถซื้อได้ที่ไหนกัญชัย
เขามีกิจกรรมแล้วก็โปรโมชั่นดีๆให้ร่วมสนุกกันโดยการตอบคำถามง่ายๆนะครับ
ผ่านทางแฟนเพจที่ขึ้นให้หน้าจอในตอนนี้ครับ ถูกต้องใน Facebook นะคะเข้าไปร่วมสนุกกันตอนจริงต้องบอกว่าเขาทำโปรโมชั่นกันบ่อยๆหนึ่งแถมหนึ่งกันอยู่บ่อยๆ ก็ลองติดตามกันได้เลยทีเดียว ไปตามใช่ใช่แอบไปดูด้วยตลอดละค่ะ ครับ ตอนนี้ก็เห็นพี่เมย์ไปตาม
เวลาไปก็แบบไปแวะเวียนดูเพราะว่าอันนี้กลิ่นใหม่ออกไงแต่กลิ่นเดิมก็หอมนะคะ
มันจะมีเทคโนโลยีคือแบบว่าทำให้ผ้าแห้งเร็ว ใช่เพราะจริงจริงเราเมืองไทยเรามีปัญหาเรื่องนี้
เวลาตากผ้าแล้วกลิ่นมันจะอับดังนั้นถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีอะไรที่ไปช่วยให้ผ้าคุณไม่อับ
กระทั่งตากในที่ร่มหรือบางทีอยากจะซักผ้ากลางคืนฝนตกลงมาอย่างนี้เราช่วยได้แน่นอน
อันนี้กลิ่นหอม และที่สำคัญเนี่ยหอมสดชื่นติดทนนานกว่าหกเท่านะแองจี้
ยาวนานมากบอกเลยค่ะ แล้วก็จะช่วยทำให้ผ้าเนี่ยแห้งเร็วอย่างที่บอกตอนนี้จะไปรอด่งรอแดดมันลำบาก

ผู้สื่อข่าวรายงานครับว่าชาวบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวนมากนะครับแห่ไปเก็บหินประหลาดคล้ายกับอุกาบาตนะฮะ นี่แหละครับแบบนี้คุณผู้ชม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
หินประหลาดนำมาใส่ขวดเก็บเอาไว้นะครับเพราะคิดว่าอาจจะเป็นวัตถุที่มีค่าก็ได้

ก่อนจะมีการรายงานนะครับให้กับทางด้านนายบุญลือธรรมธรานุรักษ์นะฮะ
เป็นในอำเภอแม่แจ่ม จึงได้มีการสั่งการนะครับให้นางสาวพกาวันแสนอ่อน
เป็นปลัดอำเภอแม่แจ่มเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนี่แหละฮะแบบนี้เห็นไหม

อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสอบหินประหลาดพบว่ามีน้ำหนักเบากว่าหินนะฮะหรือเบากว่าโลหะทั่วไปด้วยซ้ำไป
มีลักษณะคล้ายกับวัตถุประหลาดที่ชาวบ้านนั้นเก็บมาได้
จึงได้แจ้งประชาชนที่ออกไปเก็บวัตถุดังกล่าวให้งดสัมผัสวัตถุนะ
เดี๋ยวมันอาจจะมีแบบพวกของรังสีหรือเชื้อโรคต่างนานาเนี่ยติดมาได้นะครับ
ล่าสุดนายสุภกฤษ คฤหานนท์ เป็นหัวหน้างานบริการวิชาการดาราศาสตร์
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติท่านบอกแบบนี้ครับว่า
จากการตรวจสอบสภาพของก้อนหินดังกล่าว เขาบอกว่าไม่ใช่หินอุกาบาตนะ
เพราะถ้าอุกกาบาตมันแพงมากนะ เพราะ อุกกาบาตเนี่ยจะไม่มีลักษณะเป็นรูพรุน
แต่ลักษณะนี้น่าจะเป็นหินอัคคณีพุหรือหินภูเขาไฟ
ที่จะมีลักษณะเฉพาะตัวก็คือมีรูพลุนนะฮะ
ที่มาจากฟองอากาศของลาวาก่อนแข็งตัว
ซึ่งหินภูเขาไฟสามารถพบได้ตามพื้นที่ของภูเขาไฟทั่วๆไปอยู่แล้ว

ก็นั่นไงส่วนชาวบ้านบอกว่าพบเห็นแสงไฟเหมือนดาวตกในคืนดังกล่าวนี่ล่ะ
นายสุภเลิกก็บอกว่าในทุกคืนจะมีอุกาบาตหรือวัตถุจากท้องฟ้าเนี่ยนะฮะ
ที่มาจากดาวเคราะห์น้อยหรือว่าดาวหางเนี่ยมาเสียดสีชั้นบรรยากาศของโลกอยู่แล้ว
แล้วมันจะเกิดเป็นไฟบอลนะฮะหรือว่าดาวตกเนี่ย
การที่ชาวบ้านได้พบเห็นแสงไฟประกอบกับวัตถุที่พบ
อาจเกิดความเข้าใจผิดคิดว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นอุกาบาตก็ได้
หนุ่มแต่แล้วมันมันตกมาจากอะไร

ก็นี่ไงทางทางฝั่งคุณสุภเลิกเนี่ยเขาก็บอกแล้วบอกว่า
โอ้โหมี ลูกหนุ่ม ลูกหนุ่ม อาจจะเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยมีมีแสงตกแต่อาจไม่ใช่ตกมาจริงๆ
แต่พอไปค้นหากันอาจจะไปเจออันนี้

แต่กว่ามันจะถึงตกมาถึงพื้นโลกมันอาจจะหมดไปแล้ว

ใช่แต่ที่กาญจนบุรีไง
เขาบอกว่าเขามีประมูลกันเลยนะอุกาบงอุกาบาทอะ

แต่นี่เขายืนยันว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ข่าวต่อไปเชิญรถเมย์ค่ะ
ส่งกันดีดีแต่ละคนนะ
เรื่องของคุณแชมป์นะคะ

เขาเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
แล้วก็มีการขับรถเก๋งที่เช่ามานะคะประสบอุบัติเหตุ
ราวสะพานจนรถพังเสียหาย
ซึ่งทางคุณแชมป์เองเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บกระดูกข้อเท้าขวาหัก
ส่วนคุณน้ำหวานได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
หลังเกิดเหตุทั้งคู่ถูกนำตัวไปรักษาอาการบาดเจ็บ

ก่อนจะถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร

ทีนี้ทางด้านไฮโซแชมป์เนี่ยเขาก็ยังพักรักษาตัวอยู่

พร้อมกับแคปชั่นว่าขอบคุณท่านพลโทธรรมนูลวิถี

ล่าสุดทางพลโทธรรมนูลวิถีก็เป็นแม่ทัพภาคที่
เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวค่ะบอกว่า
เป็นการทำโดยภารการแอบอ้าง

นี่ไงเขาบอกถือวิสาสะด้วย
ที่นำนามบัตรของตนไปติดกับกระเช้าเยี่ยม
ซึ่งคนที่นำกระเช้าไปมอบได้โทรศัพท์มาขอโทษแล้ว
ที่ผ่านมาเคยพบพ่อของไฮโซแชมป์ครั้งหนึ่ง
ระหว่างนำของมาบริจาคที่โรงพยาบาลสงฆ์

ทราบเพียงเป็นผู้ที่มาร่วมทำบุญเท่านั้น
ที่สำคัญไม่ได้รู้จักไฮโซแชมป์เป็นการส่วนตัว

ได้รับนำบัตรจากท่านพลโทธรรมนูลนะคะ
ทีนี้เขาก็เหมือนเป็นคนเอากระเช้าไปมอบ

ติดนามบัตรนี้เข้าไปประมาณแบบนั้นน่ะ
เรื่องที่เราอ่านมาจากข่าวก็จะเป็นแบบนี้
ท่านรับทราบแล้วท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้เป็นคนส่งไป

เคยเจอคุณพ่อของคุณแชมป์ครั้งหนึ่ง

อย่างที่บอกกันวันนี้ควรพูดถึงเรื่องลิงยักษ์
เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวกันไป

พิธีกรเล่าเรื่องลิงยักษ์ใหญ่เลยเธอ
เล่าเก่งกว่าฉันอีก ภาคภูมิเล่าเก่งกว่าฉันอีกนะ
จริงลิงยักษ์กระโดดท่าไหนอะไรยังไง
ปรากฏว่าวันนี้คนเขาก็ถามว่าคนแถวนั้นเขาเคยเจอลิงยักษ์กันไหม
เจอลิงยักษ์กันไหมเขาก็บอกว่าเอาจริงนะ
บางคนก็เคยเจออย่างเจ้าอาวาส
พ่อเขาเคยขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยบนภูเขาหน่อเนี่ยนะครับปรากฏว่าเคยเห็นลิงตัวหนึ่งลิงเนี่ยมันตัวใหญ่กว่าปกติ
มีอยู่ตัวเดียวเลยบนภูเขาเนี่ยมันมีอยู่ตัวเดียวเลย

นาดเนี่ยไม่เท่าคนหรอกนะครับหลวงพ่อเนี่ยเคยขึ้นไปจะไปดู
มันทำท่าจะกัดหลวงพ่อ เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ อืม
หลวงพ่อเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้มาทำอะไรมาขอดูเฉย
แล้วเราก็ลงมาอีกทางหนึ่งซึ่งพระเองก็บอกคือเจ้าอาวาสปัจจุบันเขาบอกเขาเคยเจอนะ ครับ
ซึ่งขนของมันเนี่ยจะไม่ได้เหมือนลิงทั่วไป
ขนมันจะออกเป็นสีทองทองแบบว่าสีทองทองลิงทั่วไปเนี่ย
แต่วันนี้เมื่อมันเป็นข่าวเป็นข่าวกันคนก็อยากจะไปดูพญาวานอนกัน
ใครอยากจะไปดูลิงยักษ์กันเนี่ยนะฮะก็ วันนี้ถึงขนาดต้องมีนักวิชาการพี่
นักวิชาการเขาบอกลิงในประเทศไทยมันไม่มีสายพันธุ์ตัวใหญ่นะ
มันไม่มีจริงนะครับมันเป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่าหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องลือหรือเปล่าเรื่องลิงยักษ์ของเขาหนอดจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
เจ้าหน้าที่เทศกิจเขาสามารถบันทึกคลิปเอาไว้ได้เราเราเห็นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็
เป็นภาพถ่าย เป็นภาพถ่ายแต่ไม่ได้มีภาพเคลื่อนไหวใช่ไหม

ลิงยักษ์เนี่ยตัวเท่าคนที่ยืนตรงานอยู่บนเขาหน่อเนี่ยนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนางสาวสมหญิงนะครับนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษเนี่ย
เชี่ยวชาญเรื่องลิงเลยนะสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติ
สัตว์ป่าและพันธุ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมเนี่ย
เปิดเผยว่าเอาจริงเนี่ยจากการไปสำรวจนับประชากรลิงของเขต
ห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรแล้วก็การทำหมันลิง
เพราะลิงมันมีลูกเยอะเหลือเกินมันก็ต้องมีการควบคุมประชากรลิงเนี่ย
ไปทำหมันลิงกันนะฮะของสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสองนครสวรรค์น่ะ
เขายืนยันว่าเอาจริงก็ไปทำหมันมาตลอดเวลาไม่เคยพบไม่เคยพบลิงที่มันมีขนาดใหญ่ขนาดนี้
ตามที่เห็นในภาพข่าวแล้วก็ลิงที่พบกระจายพันธุ์ในประเทศไทยตอนนี้
เอาจริงนะประเทศไทยของเราเนี่ยที่เราเห็นลิงกันอยู่ทั่วไปลบบุรงลบบุรีหรืออะไรกันเนี่ย
มันจะมีอยู่ห้าชนิดเท่านั้นเองมันจะมีลิงกังนะฮะลิงลิงเสนลิงวอกลิงไอ้เงี่ย
อุ้ยไม่เคยได้ยินเลยเป็นไงลิงไอเงี้ยนะครับแล้วก็ลิงสแหม ซึ่งทั้งหมดเนี่ย
เอาจริงนะมันเป็นลิงตัวเล็ก

ถ้าสมมุติเราเราใช่ไหมก็คือลิงตัวเล็ก เราก็เคยเห็นเท่านี้
น่าจะเปิดซีจีเมื่อวานฉันดูอู้ฉันชอบมากนะ

ตัวใหญ่ถูกต้องไหมไปอินโดตามเกาะเนี่ยจะมีตัวใหญ่
เอาจริงนะมันมีเรื่องราว
เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยตัวเขาเองเขาเคยเห็นพญาลิงเหมือนกัน อืมไม่ใช่เขาบอกเขาเคยเห็น
เขาย้อนกลับไปว่าเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเคยเห็นพญาลิงที่ยอดเขาเหมือนกัน
ตอนนั้นเนี่ยเขาจะมาเลี้ยงอาหารลิงคนเขานิยมมาเลี้ยงอาหารลิงกันนะฮะ
แล้วก็ได้นำกล้องส่องทางไกลมาส่องปรากฏว่าเจอลิงตัวใหญ่เกือบเท่าคน
จึงได้เรียกตนเองเนี่ยมาดูฮะมาดูปุ๊บ พอตนส่องกล้องดูก็เห็นลิงโอ้โหตัวใหญ่จริง
พระนั้นก็เลยบอกนี่แหละพญาลิงหลังจากเห็นพญาลิงเมื่อยี่สิบปีก่อน
เอาจริงนะก็ไม่เคยเห็นอีกเลย หมา อ้าวแล้วสีดำๆนั่นอะไร อ๋อ นั่นน้องหมา
มันก็มันก็นั่งเป็นเพื่อนกันมันถ้ามันเป็นเพื่อนกันมันคงจะตีกัน
เธอเป็นเพื่อนได้คุณแม่เคยดูเหรอปังคุงกับนั่นไง ที่เป็น ใช่ ปังคุง
ใช่ไหมเออนะครับเขาบอกเลยว่าเอาจริงตั้งแต่โดยส่วนตัวเนี่ย ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นพญาลิงมา คืออย่างนี้ผมเล่าให้ฟังวันนี้ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์
ที่เป็นนักวานอนวิทยา ของประเทศไทยเลยนี่คือเบอร์หนึ่งเลยคือแล้วก็ลงพื้นที่ไป ของประเทศไทยใช่ไหม
ทั้งประเทศ ไปตรวจสอบลิงทุกสายพันธุ์ทุกแบบอะไรอย่างเงี้ยคือ แทบทั้ง อืม อืม
แกก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะเอ่อเท่าที่เห็นอยู่บนยอดนั่นน่ะ
ถ้าเกิดว่าจะให้อนุมานจากภาพที่ถ่ายด้านบนยอดเขา อืม
เหมือนลิงเสนแต่บังเอิญว่าคนที่เจอและถ่ายภาพเอาไว้ได้
หรือคนที่เคยอ่านอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยคือเขาบอกว่ามันเหมือนลิงเสน
แต่ลักษณะนี้ซึ่งฝั่งของทางคนที่ถ่ายคือพี่หนู
ที่เป็นเทศบาลเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นคือมันมีหางยาวด้วย
มันมีหางยาวแล้วมันก็กระโดดข้ามไปกระโดดข้ามมากระโดดไปตามยอดเขาต่างอย่างนี้
ตามปลายยอดอย่างเงี้ย ทีเนี้ยมันก็จะมีข้อที่ไม่แตกไอ้ที่มันแตกต่างกันอย่างหนึ่งคือว่า
ทางอาจารย์แกก็บอกทางดรเลยบอกว่าถ้าลิงเสนเนี่ยหางมันจะสั้น มันจะกุด อืม อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลิงลิงสมเนี่ยหางมันจะยาวแต่ถ้าเกิดว่าเห็นแบบนี้
ลักษณะท่าทางแบบนี้เป็นลิงเสนแต่ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าหางยาวเนี่ย
โอ้แกตอบไม่ได้เลยแกบอกว่าเอ่อแต่ว่าลักษณะเนี่ยคือมันไม่ไม่น่าจะใช่ที่ตัวเท่าคน
แต่เป็นไปได้ว่ามีลิงเสนที่ใหญ่สุดของเขาเนี่ยก็ประมาณสักเจ็ดสิบเซน

เพราะว่าเขาเนี่ยมันเป็นเขาเขาหินปูน คือมันไม่สามารถขึ้นไป เขาชันด้วย
ได้คนไม่สามารถเดินขึ้นไปทางนี้ได้ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
หลายคนก็บอกว่าชาวบ้านก็บอกว่าลิงเองเนี่ยที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ย
มันก็ไม่ ปีนขึ้นไปข้างบนอยู่แล้ว นึกออกไหม เออคือวันนี้คือสองมุมมอง มันก็ไม่ปีนขึ้นไปอืม
ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูรูปของของของไอ้เจ้าลิงลิงลิงเสมมันก็จะเป็นแบบนี้อะ
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นี่นี่อย่างนี้นี่ อ๋อถ้ายืนมันจะยืนแบบนี้
มันจะเป็นอย่างนี้นี่มันจะเป็นอย่างนี้นี่ นี่ น่ากลัวนะกัญชัยเนอะ
เป็นแบบนี้เห็นไหมนี่เป็นตัวผู้หน้ามันจะแดงเวลาที่แบบ
มีในประเทศไทย มี อ่าเนี่ยนะฮะก็คือเป็นเป็นลิงเสมก็คือมี มี
แล้ว ก็ มันไม่น่าจะนะอันนี้ พี่ก็ ไม่รู้เหมือนกันมัน ผสมข้ามสายพันธุ์ไหมอะ ไม่เลยใช่ไหม
แต่ว่าสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าทุกวันพระเนี่ย
ไอ้ลิงกลุ่มลิงเหล่านี้มันจะออกมา ใช่ อืมตามที่เขาล่ำลือกันมา
เหมือนแบบเขาจะรู้ว่าลิงเขาจะรู้ว่านี่คือวันพระคือผมก็บอกเฮ้ย
ผมยังไม่เคยคุณมดดำรู้ว่าวันไหนวันพระ คุณต้องดูปฏิทินใช่ไหม รู้
ไม่ใช่เวลามันไอจีมันจะขึ้นไงวันนี้ วันพระ ก็นี่ไงคือคุณก็นั่นคือคุณไม่รู้ไง
ถูกป่ะ อันนั้นคือคุณไม่รู้ นึกว่าคุณแม่นึกว่าคุณแม่ดูดูแบบพระจันทร์ดูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คืออย่างมดดำก็ไม่รู้คือเราคือพี่เองก็ไม่รู้
เราก็ไม่ค่อยสังเกต จะดูจากแบบว่าปฏิทินดูพระจันทร์ยังรู้ไม่ออกเลย
ไม่รู้ไหนวันพระแต่เขาบอกลิงมันรู้ ลิงมันรู้ว่าวันไหนวันพระ สัญชาติยาน
แล้วพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยพอถึงวันพระมันจะแห่กันมาเป็นกลุ่มเป็นโขงมันเลย
เออแล้วก็มารอกินอาหารจากวัด อ่าเหมือนมันรู้ อ๋อค่ะ

พอวันพระปุ๊บเนี่ยลิงของเขาในในกลุ่มของคุณเทียน
มันก็จะออกมาเป็นฝูงเลยแต่ว่ามันจะหันหน้าเข้าหาต้นไทรต้นหนึ่ง

แต่ทางผู้สันทัศน์กรณีที่ไปนั่งเขาก็บอกว่า
เขาก็ไม่เคยเห็นว่าลิงมันจะมีตัวใหญ่ขนาดนี้

ถ้าสมมุติเป็นของอินโดมันมีอินโดตัวใหญ่เหมือนคนอะมี
แต่หมายถึงในประเทศไทย เออมันมีในเราก็เคยเห็น
อุตังก็ปีนอย่างนี้ไม่ได้แองจี้ มันไม่ขึ้นสูงขนาดก็พระครูนิเวศคีรีรักษ์ที่เมื่อกี้เราพูดแต่เจ้าอาวาสวัดเขาหนองเขาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเอาจริงๆเมื่อก่อนก็ไม่ได้เห็นหรอกพญาลงพญาลิงแต่เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยเคยได้ยินเสียง ใช่มันไม่ขึ้นสูงขนาด
ลิงว่ะพี่เสียงยิงเนี่ยแบบร้องกลางวันอยู่บนยอดเขาแล้วเป็นลิงตัวใหญ่แล้วปรากฏว่าร้องปุ๊บแล้วยังไงรู้ป่ะ ลิงทุกตัวเนี่ยวิ่ง หายไปหมดเลย นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเมื่อวานฉันดูนี่ไงนี่เขาบอกว่าปรากฏว่าพอลิง มีตัวเดียววิ่งมาหา
ตัวใหญ่ร้องอะลิงทุกตัวที่อยู่ข้างล่างก็วิ่งขึ้นเขาไปหมดเลยอันนี้แหละสร้างความประหลาดใจให้
กับพระแล้วก็โยมที่มา ปฏิบัติธรรม ที่วัดนี่ไง นั่นไงฉันบอกเธอแล้ว เห็น ไหมล่ะ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่เดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่มันลิงหรือมันกระรอก เอ๊ เธอดูนี่ถ่ายคลิปเห็นไหม ล่ะ ดู ซีจี สิอ้าว ฮะ โอ้โหทำซีจีเหมือน มากอะ โอ้ยตาย แล้ว อ่าถ่ายไว้ได้เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ อ่า เห็นไหมล่ะเมื่อวานฉันนั่งดูข่าวไทยรัฐนิวโชว์อู้ happy มากไม่ใช่ลิง ลิงยักษ์เธอดูชัด มัน มัน ไม่ใช่กระรอกใช่ไหม เออ ลิงนะ สุดยอดเลย

ถ้าเกิดลิงเขาก็อาจจะจดจำได้ว่าไปวันพระนะคะ เพราะอาจจะได้ยินเสียงระฆังเอยหรืออะไรเอยเวลาเขาพระเขาตี ไม่ไม่คือคือเขาไม่ได้ยินเสียงระฆังแล้วเขารู้เป็นวันพระ เขารู้เองว่านี่คือวันพระพระไม่ได้ตีระฆังเขาก็รู้ว่านี่วันพระ
แล้วเขาจะแห่กันก็เนี่ยผมก็งงผมก็ถามเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเขาเขาดูจันทรคติเป็น นั่นนี่แล้วไม่ได้เป็นที่เดียวไง หลายหลายที่ พอวันพระเนี่ย เดี๋ยวเขาจะ เขา จะมี พฤติกรรมหลายที่หมายถึงเป็นสัญชาตญาณของ เขา หรือหรือ
เราเราไม่รู้เขาบอกเจ้ากรรมนายเวรเราอาจจะเป็นลิงถ้าสมมุติเอาตามความเชื่ออย่างเงี้ยเขา

มีตัวเดียวตัวอย่างลิงทุกตัวเนี่ยวิ่งมาหาหายไปหมดเลยนี่
มันแทบไม่มีลิงตัวไหนที่มันขึ้นไปตรงนั้นมันก็อยู่กินกันอยู่ข้างล่างหรือ

พอขึ้นไปก็จะเป็นเขาหินปูนขึ้นไปสูงนู่น
เพราะมันต้องใช้สกิล

เออแต่ดูแล้วมันก็เหมือนกอริล่านะ

มีแค่บัวลอยคนเดียวไอ้ตัวเดียว

ไม่รู้เหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่ใช่

ที่ดรเขาเห็นเนี่ยเขาบอกว่า
อนุมานครั้งแรกที่เห็นและท่าทางแบบนี้

แต่ถ้าเกิดมีหางยาวนั้นก็แปลก

อืม เออเนอะ

แต่วันนี้วันพระนะคะแต่วันนี้วัน
พระใช่ไหมเออนั่นแหละ
เอ้า พักก่อนช่วงหน้า
มาแน่นักท่องเที่ยวต่าง ชาติ หนึ่ง ตุลาคมเธอ

บอกว่าจะเข้าคอรมอลวันที่ยี่สิบเก้าไหม
ไม่ยี่สิบเก้าก็พอดีหนึ่งตุลาก็จะใช้ได้พอดี

ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน
อ้าวเขาว่ากันว่าหนึ่งตุลาคมนี้มาแน่นะคะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติชุดแรกสามร้อยคน

รัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ

ว่า ทางกระทรวงการท่องเที่ยวก็ให้ความมั่นใจในการเริ่มนำเข้านักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตตามโครงการภูเก็ตโมเดลค่ะที่จะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะโดยจะเริ่มจากท่องเที่ยวในรูปแบบ long stay ก่อนหรือว่ามีการพักนานไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนผ่านการผลักดันรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า เอส ที วี วีซ่าพิเศษที่ออกให้สำ

แล้วก็ตามจังหวัดอื่นๆที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญด้วยนะคะโดยจะเปิดรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อสัปดาห์ อืมนะคะ อืม แต่ก็คืออันนี้ยังไม่ได้มากรุงเทพถูกต้องไหม ก็จะอยู่ที่ ภูเก็ต ก่อน เราก็จะเริ่มจากภูเก็ตเพราะว่า อย่างที่บอกว่าตอนนี้ถ้าสม ตอน นี้อยู่ที่ภูเก็ต เริ่ม จากภูเก็ตโมเดลก่อน
ไม่เปิดเขาก็มีเหตุผลของเขาน้องไม่เปิดเนี่ยมันจะทำให้คนตกงานมหาศาลเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าสมมติว่าจะเปิดให้คนเข้ามาในช่วงหนึ่งตุลา อาทิตย์หน้า ก็จะหนึ่ ง ตุลาแล้วมันต้อง state quarantine สิบสี่วัน หมายความว่าถ้าคนที่จะเข้ามาตอนนี้เขาต้องดิวเรื่องวีซ่ามาแล้วสิเพราะมันกำลังจะวันที่หนึ่งกว่าเขาจะเดินทาง เข้ามาเขาต้อง ใช่ ไหม State quarantine ก่อน ใช่ อาจ จะเริ่ม เริ่มเริ่มเอาวันนั้น อาจจะเป็น วันเริ่มเมื่อเมื่อเออ เป็นกติ แต่กติกาคือต้องต้องกักตัวก่อนสิบ สี่วัน ต้อง กักตัว สิบสี่วันแล้วมีการตรวจหาเชื้อโควิดก่อนที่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

ก็คือ ก็ต้องโดนสิบสี่ยังไงก็ต้องโดนสิบสี่ก็ต้องดูต่อ เข้ามาอยู่สักห้าวันแล้วกลับไม่ได้ สิบสี่วัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้

ไม่ได้คุณก็ต้องอยู่ต่อจนถึงสิ้นเดือนเลย
ออกไปเนี่ยคือหนึ่งเดือน ต้องหนึ่งเดือนไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนอันนี้คือตามโครงการเขานะ

เวลาที่มุดมันมาถึงปุ๊บใช่ไหม มันก็อืม

ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะไม่ได้นะ
งั้นลำนั้นคือต้องเหมาว่าจะไปลงภูเก็ต
แต่สมมุติถ้าเกิดเขามาจากที่อื่นมันก็ต้องยังต้องมีตรงจุดศูนย์กลาง ต่อใช่ไหม
จะมีบางไฟล์ทที่ไปบินลงที่นู่นเลยไง

ผัวนะไปจับปลาชโดสามโลมาแร่

ผีชะโดเข้ายังไงเธอ เดี๋ยวไปดู

นี่

เสียงหน่อยสิ พี่ครับ

ผมช่วยยังไงเนี่ย ใจเย็นนะ เชื่ออะไร ใจเย็นใจเย็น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
นะหญิงสาวเนี่ยตะเกียกตะกายร้องครวญคราง ถลายตัวนะฮะอยู่บนฟูกที่นอน คล้ายกับเป็นปลาที่กำลังจะขาดอากาศตาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามเข้าไปสอบถามพี่ต้องการอะไรช่วยอะไรไหม ก็ตาม นั้นเลยนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่จะบีบคอตัวเองเห็นไหมล่ะ ไปไม่ฆ่าปลาชะโดแล้วปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ลาอะไรก็ไม่ฆ่าแล้วพี่รับปากเห็นไหมล่ะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา

ไปหาปลาในคลองหนองกลางดงที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
แล้วก็จับปลาชะโดตัวใหญ่มาได้น้ำหนักกว่าสามกิโล อืม
เมื่อสามีกลับมาก็ลงมือแร่ปลาทันทีนะฮะ

ปรากฏว่าหลังจากนั้นภรรยามีอาการแปลกแล้วก็ร้องคลวนคลาง

แล้วดิ้นไปดิ้นมาลักษณะเลื้อยถลายอยู่แบบนั้น
สามีตัดสินใจนำปลาที่แร่เนี่ยเอาไปคืนที่เดิม
อาการหายเป็นปกติ ชาวบ้านก็เชื่อนะว่านี่คือเรื่องลี้ลับ อืม
จากนั้นสามีก็ไปทำบุญอุทิศบุญส่วนบุญสุกุศลให้กับปลาตัวดังกล่าว
บอกชะโดเอ้ยพี่ขอโทษ

ก็โดนแร่ไปแล้วแต่เอาไปคืนที่เดิม

คือที่เดิมปลามันก็ตายแล้วไม่ใช่เหรอ

เขาก็ลุกขึ้นยืนแล้วเขาก็บิดเหมือนบิดอย่างนี้มือคงเมื่อยเมื่อย
เขาจะบิดคอตัวเองเขาจะบิดคอตัวเอง เมื่อกี้ตอนลุกมี
มีท่าสุดท้ายคือทำอย่างนี้ แล้ว ก็เดินเข้าไปข้างใน เอา สุดท้ายเลย ค่ะ เอาท้ายสุดเลย เหรออะดูสิขอดูที สิ อะดูสิ ไหนก็ดูนะเอา ภาพสุดท้ายภาพสุดท้ายหน่อย
อันนี้ อันนี้ตั้งแต่ต้นแล้วไม่เอาเอาตั้งแต่เอาข้างนอกเลย
ย้อนไปนิดเดียวจากอันนี้เดี๋ยวต้องรอให้มีผู้ชายคนนึงเข้ามาตอนหลังน่ะ
ไหว้อยู่นะคะไหว้อยู่

นี่ลุกแล้วลุกลุกขึ้นยืนเลยลุกขึ้นยืน

เข้าจริงเหรอ พี่หนุ่มปลามันพูดได้ได้ไงคะ

ก็พญาวานอนยังมีเลยพญาชโด

อยู่ในน้ำก็ต้องแบบ
ไม่รู้ว่าแต่ปลาชโดพูดได้ก็เพราะเขาพอ

ก็ไม่รู้แต่เป็นแบบนั้น

มันชัดเจนนะว่า มันเป็น ท่ากบ แต่ไม่ใช่คนไทย ใช่ไหมล่ะ
ครับ ขาข้างหลังด้วยนะ

ข้างหน้าอย่างนี้ มาข่าวนี้ดีกว่า

ท่านผู้ชมฮะมีผู้สื่อข่าวรายงาน
ว่าโลกออนไลน์เกิดกระแสวิจารณ์

ใช้เฟซบุ๊คฮะทิติพัฒน์

เป็นคลิปที่บาดใจคนเป็นพ่อเป็นแม่แน่นอน

แบบอยากจะพุ่งเข้าไปตบครูเลย

ขอเน้นนะฮะอนุบาลหนึ่ง
ของโรงเรียนเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง

เข้ามาดูแลเด็กแต่ในระหว่างนั้น

รายหนึ่งได้โยนของ
หลังจากนั้นจึงสั่งให้หนูน้อยเนี่ย

แต่เมื่อไม่ได้ดั่งใจปุ๊บเข้าไปตบ
โอ้โหนี่เป็นลูกผมหน่อยไม่ได้นะ

แล้วใช้วิธีการผลักแรงขนาดนั้น

คือไปจิกหัวแล้วลาก
จิกหัวแล้วลากกระชากไปอย่างนี้นะ

ตบหัวล้มไปข้างหน้าอย่างนี้

แล้วก็ไป ทำแบบ นี้อีกยงโยนทำอะไรอย่างเงี้ย ของ ไปอะ

มาที่ห้องเหมือนกับเป็นเหมือนกับเป็นเป็น

ผู้ปกครองคุณแม่เขาเดินขึ้นไป ตบเลย ตบเลย
ตัวพ่อเขาเฟิร์นก็ไปต่อยเลยนะ

ทางผู้อำนวยการโรงเรียนดังกล่าวเขามีคำสั่งลงโทษคุณครู

ย้ายคุณครูเนี่ยไปสอนนักเรียนชั้นอื่นแทนเดี๋ยวก่อนนะ จริงไม่ควรจะเป็นคุณครูแล้วค่ะ
แบบนี้คือจริงอันนี้คือพอเหรอฮะเขาบอกงี้อะฟังก่อน
นอกจากนี้ทางฝั่งผู้ปกครองเนี่ยได้รวมตัวกันไปร้องเรียนให้โรงเรียนดังกล่าวเนี่ย
แล้วก็เปิดคลิปคลิปนี้มันเกิดเปิดคลิปเหตุการณ์สดที่เกิดขึ้นต่อหน้าผู้ปกครองทุกคนที่มา
คุณครูที่กระทำการดังกล่าวเนี่ยทำให้มีช่วงหนึ่งที่ผู้ปกครองทนไม่ไหว
ถึงกับลงไปตบครูเลย ตบครูเลย อย่างไรก็ตาม ตบสิ นี่นี่ดูดูดู
ผู้ปกครองเนี่ยได้ดำเนินการแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรชัยพฤกษ์แล้วนะครับ
อยู่ในระหว่างเคลียร์เรื่องคดีความตอนนี้ขอเยียวยารักษาจิตใจลูกก่อน
ขอให้สภาพจิตใจเด็กเนี่ยทุกคนกลับมาปกตินะครับ
ขอให้เป็นกำลังใจกับผู้ปกครองทุกคนนี่ นี่เดี๋ยวดูนะ อะ อืม
เด็กอนุบาลหนึ่งนะเออคือแบบเด็กมากอะเท่าลูกผมอะ
ไปแล้ว เนี่ยเดี๋ยวดูผู้ปกครองเขามีมีภาพผู้ปกครองเขาไปตบไหม
ขอขอหน่อยขอภาพผู้กองเข้าไปตบหน่อย มีไหมน้ำเอ้ย อืม
ขอภาพผู้กองไปตบกูหน่อยไอ้ ที่ เ ขายกมือไหว้อยู่ปลกปลกเอาเอา จ ริงๆ คน
อืม เดี๋ยวลองหาดูเนอะ จริงๆคนที่เป็นครูเนี่ย ภาพยาวใช่ไหม
เขาต้องมีแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะ
คือคนเป็นครูเขาก็ต้องมีสิ่งที่เขาจะต้องสอนเด็ก
ไม่ใช่ใช้ความรุนแรงแบบนี้ เขาบอกว่าให้สอนไปสอนชั้นอื่นก่อนนะฮะ
คือจริงเนี่ยคือผมว่ามันเป็นเรื่องตลกอะคือคุณยังกล้าเอาคนประเภทนี้เนี่ย
ไปสอนลูกชาวบ้านที่เขาฝากคุณไว้ในโรงเรียนอีกเหรอ?
จริง คุณเป็นผอทำอย่างนี้ได้ยังไงอะคือจริงแล้วมันชัดเจนอะ
คุณต้องเอาออก คุณต้องเอาออกเขาควรไปทำอาชีพอื่นที่ไม่ใช่ คุณครู
คือวุฒิภาวะหรือว่าการควบคุมอารมณ์ของเขาเนี่ย
อยู่กับเด็กไม่ได้อืมใช่ คือทำแบบนี้ไม่ถูกต้องอืม
นี่นี่คือแบบโอ้โหมันมันไม่ใช่วิธีการสอนด้วยไง
มันคือความรุนแรงที่เขาใช้กับเด็กเด็กอะอืม โอ้โหเป็นผมนะ
ไม่ต้องห่วงเลย โอ้โหบันเทิง ไปโรงเรียนแน่นอน
บันเทิงเลยนะ อืม ถ้าเกิดผู้ปกครองมาเจอภาพ
แล้วเขายืนอยู่เขา สมมติวันที่แบบพี่หนุ่มอาทิตย์เรื่องจบ

มันคือมันไม่มีความปลอดภัยสำหรับลูกเราอะ
คือผมว่าพอจำเป็นที่ต้องออกมาชี้ชัดอีกทีนึง
แล้วเรื่องนี้ผมว่ากระทรวงสาธารณสุขควรจะต้อง

เข้ามาดูแลด้วย เพราะจริงจริงตอนหลังหลังเหตุการณ์แบบนี้เยอะ
ต้องดูด้วย เพราะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะ อืม อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็อย่างเงี้ย มีไหม
ย้ายไปที่อื่นนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ยังเป็นครู
แล้วก็ควบคุมวุฒิภาวะตัวเองไม่ได้
แล้วไปก่อเหตุแบบนี้อีก มันไม่ถูกต้อง ใช่ ใช่
มันต้องมีมันต้องมีข้อบังคับที่มันชัดเจนและรุนแรงกว่านี้

วันก่อนเพิ่งอ่านข่าวคุณครูไปรอบหนึ่งที่ตีนักเรียน

คุณอ่านอะไรนักหนาเนี่ย มันมีอะไรนักหนา
กำลังดูรอยเกิดคล้ายพญานาคฮะ

แล้วก็หลายคนก็จดบ้านเลขบ้านเลยแหละนะครับ

พบรอยคล้ายรูปพญานาคคุณ

อายุสี่สิบห้าปีเลขที่บ้านซะหน่อย
ทับหนึ่งหมู่ที่สิบเอ็ดจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะ
เมื่อตรวจสอบเพราะว่าเป็นบ้านสองชั้น

พบร่องรอยคล้ายเศษดินแห้ง
คุณหนุ่มดูนี่อันนี้ไม่ใช่พญานาค

เป็นรูปพญานาคมีลำตัวยาวพร้อมศีรษะด้วย
ซึ่งรอยดังกล่าวเนี่ยกว้างประมาณสิบ

เขาบอกอาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับสามีแล้วก็บุตรสาวเนี่ยปกติจะนอนที่ชั้นล่าง
ซึ่งเป็นปูนส่วนชั้นบนเนี่ยเขาจะทำเป็นเฉพาะห้องพระเลย
แล้วห้องเก็บของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา
สาวคนโตเนี่ยไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็ได้ลางานกลับมาบ้านพักผ่อน
แล้วก็ก่อนเดินทางกลับนั้นบุตรสาวก็แน่นอนว่าได้กล่าวกับตนว่า
เฮ้ยในวันออกพรรษาที่จะถึงเนี่ยบุตรสาวจะเดินไปไหว้ เดินทางไปไหว้ปู่ศรีสุโธกัญชัย
ขึ้นไปทำความสะอาดชั้นสองปุ๊บนี่ รอยเกิดขึ้นเลยนะฮะรอยดังกล่าวเกิดขึ้นเลยซึ่งเกิดขึ้นคล้ายรูปพญานาคกำลังนอนอยู่ตลอดสามวันที่ผ่านมาไม่มีใครขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านเลยสำรวจหน้าต่างประตูก็ปิดสนิทไม่มีร่องรอยงัดแงะอะไรทั้งสิ้น
จึงได้เชิญผู้สูงอายุที่เคารพนับถือมาดูร่องรอยดังกล่าว
ซึ่งตนเนี่ยก็มีกิจวัตรนะฮะในการสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำอยู่แล้ว
ยังมีความเชื่อเรื่องพญานาคเป็นทุนเดิม
ก็เลยเอาขันห้าเนี่ยมาบูชาชื่อว่าปู่ศรีสุโธเนี่ยมาแสดงให้เห็น

ปู่ขาวหรือเปล่า ฮะ เรากุ๊กกิ๊บฝันถึงหลวงปู่ เดี๋ยวกลับมาครับ

พอจะทราบว่าเฮ้ยจริงแล้วกุ๊บกิ๊บเนี่ยเรื่องมูมันไม่มีเลย

ไทยแลนด์มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นกับกิ๊บเมื่อวันก่อน
ฝันถึงถ้ำแห่งหนึ่งฝันว่ามาเดินเที่ยวเล่น
แล้วก็ได้ยินเสียงคนเรียกบอกว่าให้มาเร็วมากราบหลวงปู่ขาว

หลวงปู่ขาว มากราบขอพรท่านเร็ว พระท่านจะให้พร
พอกิ๊บมองลงไปที่ถ้ำก็เจอภาพพระสี่เหลี่ยมสีขาวเหมือนในรูป
แล้วกำลังจะมองอีกทีว่าพระท่านคือใครก็ตกใจตื่นเสียก่อน
ถึงชื่อของพระท่านกิ๊บเสิร์ชว่าหลวงปู่ขาวในถ้ำ
ภาพของท่านก็ขึ้นมาค่ะตกใจมากมีพระนามนี้จริง
เมื่อเปิดรูปวัดยิ่งตกใจกว่าเพราะภาพบรรยากาศในวัดน่ะ
คือภาพทั้งหมดที่กิ๊บเห็นในฝันแล้วก็จำได้
ทำไมถึงมาอุ๊ยเขาเปิดเขาก็ฝันตั้งนานแล้วเออ
จองตัวมาที่นาทีนี้ดัจจริตนะคุณบี้นะ
มาที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับมาที่วัดนะฮะ
พาบี้เนี่ยมากราบทำบุญแทนกันเพราะกิ๊บเนี่ยเป็นศาสนาคริสต์
เมื่อมาถึงวัดตกใจที่สุดตกใจ
เพราะทุกอย่างเหมือนในฝันเลย
แล้วก็ในถ้ำเนี่ยกิ๊บก็ฝันเห็นหลวงปู่

พุทธศาสนาพุทธศาสนิกชนคนไหนนะฮะ

โอ้โหเมย์คือพี่ว่าพี่พี่ว่าพีคกว่านี้ของพี่อะ
คือตอนนั้นพี่ไม่สบายนี่มีเวลาอยู่ให้เล่าให้ฟัง

คือพี่อะตอนนั้นพี่ไม่สบายไปเป็นเยอะมากเลยคือแบบ
พี่เป็นกรดไหลย้อนอะเชื่อ ไหมว่าเวลานอนอะอืม
พี่นอนลาบอย่างนี้ไม่ได้ นอนอย่างนี้ไม่ได้อืม
พี่ต้องใช้เตียงอะ คืออย่างนี้เอาก้อนหินมายัดใต้เตียงแล้วนอนอย่างนี้

ชีวิตแบบมันมันแย่มากอะโอ้โหมันแบบมันทรมานมันโอ้โห

มีอยู่วันหนึ่งฝันฝันว่าไปยืนอยู่ที่บ้านพี่เอง
ที่บ้านที่บ้านเก่าไม่ใช่กลับบ้านเก่านู่นนะหมายถึงบ้านที่พี่เคยอยู่อะไรเงี้ย
ตอนเด็กอย่างเงี้ยแล้วก็ฝนเนี่ยตกแบบตกตกตกตกแบบตกหนักมากเลย
พี่ก็เงยหน้าขึ้นไปดูบนท้องฟ้าแบบ ทำไมตกเยอะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยตัวพี่เปียก อืม

พอเดินเข้าไปในบ้านเสร็จปุ๊บป้าก็บอกว่าเอ่อ
หนุ่ม ไหว้ท่านซะเออพี่ก็อ้าวพระรูปเมื่อกี้นี่ว่ะที่อย่างเงี้ย
พี่ก็บอกว่าพี่ก็เลยเดินไปพี่ก็ยกมือไห้อย่างเงี้พี่ก็ไม่ได้กราบนะ
ก็ว่าอย่างเงี้บอกท่านเป็นใครทำไมถึงแบบหลวงพ่อเป็นใคร
ทำไมถึงแบบว่าเอาน้ำมาสาดอย่างนี้ผมเปียกหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แกก็บอกว่าอัตมาชื่อมั่นอืมบอกอัตมาชื่อมั่นบอกให้กราบซะ
ป้าบอกให้กราบซะพี่ก็พี่ก็ไหว้ เสร็จปุ๊บพี่ก็ตื่น
พอพี่ตื่นนอนมาพี่ก็จำเนี่ยชื่อมั่นเนี่ยมั่นมั่นพี่ก็เอ๊ะมั่นคือแบบ
คุ้นมากเลยมั่นแต่พี่ไม่เคยไม่เคยดูไม่เคยเห็นไม่เคยดูเลยประวัติท่านเนี่ย อืม
เสร็จปุ๊บพี่ก็ไปเสิร์ช ปรากฏว่าพอไปเห็น เหมือนกุ๊บกิ๊บเลย
หลวงปู่เป็นเรียกหลวงปู่มั่นอะ เชื่อไหมว่าคือเป็นองค์เดียวกันอะ แบบภาพเดียวกัน
พี่แม่งแบบขอโทษแม่เขาไม่ใช่คำนี้พี่นะขนลุกเลยอะ
คือแบบขนลุกทั้งตัวเลยแบบ ขนหัวนี่แบบ ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าท่านมา
ลุกสู้เลยแบบเฮ้ยแบบไม่ไม่ไม่ไม่เคยเห็นไม่เคยแบบ จำหน้าไม่ได้
ไม่เคยไม่เคยรู้จักหลวงปู่มั่นอะรู้จักแต่พระอาจารย์ฟั่นรู้จักแต่พระเกจิ
ที่เราแบบเออนับถือในเกิดหลวงปู่มั่นเราเราไม่เคยพลาดผ่านไปดูท่าน
เออเท่านั้นแหละพี่ก็เลยแบบ เริ่มแบบว่าเอ่อเริ่มแบบว่าไปหาประวัติของท่านเป็นยังไง
อย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ไปเจอคาถาบทหนึ่งของท่านชื่อแบบพี่อ่านประมาณรอบสองรอบอะ
พี่พี่เป็นคนที่จำบทสวดไม่ได้นะ พี่อ่านรอบสองรอบพี่จำได้หมดเลย อืม อืม
พี่พี่จำได้หมดเลยอะเออแล้วหลังจากนั้นไอ้ที่พี่ไม่สบายนะพี่หายเลย อืม
เออพี่ก็ดีดีอันนี้มีความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่มันเกิดจากประสบการณ์ตัวเองจริง
ดำฟังเนอะ เออนั่นแหละ รถเมย์ไม่เคยได้ยิน
จริงไอ้เรื่องฝันถ้าสมมุติเมื่อก่อนสัมภาษณ์ใครอะฝัน
ห้าวันเจ็ดวันอย่างเงี้ยมั่วหรือเปล่าแต่ถ้าสมมุติมันมันเกิดขึ้นกับตัวเอง
มันจะรู้สึกเลย อันนี้ก็อาจจะแบบทางวิทยาศาสตร์อาจจะแบบ
คิดมากไปเองหรือเปล่าแต่มันบังเอิญไปไหมว่า

ใช่โอ้โดนรับน้องเลยจ้า

ที่ไปทำแบบว่าพิธีกรรายการสามแซ่บ

ค่ะ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ ก็มาพร้อมแซบ ฝากเสียงชมพู่อารยา อย่าลืมแอฟทักษะอ และแม่ก็มาพร้อมแซบ ฝากเสียงชมพู่อารยา อย่าลืมแอฟทักษะอ สวยงามนะคะ
หรือเหรออยู่จะกลับบ้านแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ